เรื่องนี้ตามต่อค่ะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้รับเรื่องร้องเรียนมานะคะ
บอกว่าหลังจากภรรยาเสียชีวิตได้แค่เดือนเดียว
ญาติของภรรยามาฮุบสมบัติหมดเลย

จนทำให้ไม่มีรถที่จะออกไปทำมาหากินต้อง
อาศัยรถคนอื่นยืมรถเพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้าง
เพื่อไปขอทานแกก็เล่นดนตรีเปิดหมวกอะไรแบบนี้
ตาบอด ใช่ค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ทางญาติของภรรยาบอกว่าไม่ใช่
ไม่ได้ไปฮุบสมบัติแค่ขอเป็นผู้จัดการมรดก

คือคุณลุงใสเกิดอินอายุหกสิบเก้าท่านนี้ค่ะ

ก็ร้องเพลงขอทานเปิดหมวกตามตลาดนัดตามแหล่งชุมชน
บอกว่าหลังจากที่ภรรยาคือนางขนอายุ
เจ็ดสิบเอ็ด เสียชีวิตไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
ครอบครัวภรรยาเอาทรัพย์สินไปหมดเลย
จริงเป็นทรัพย์สินที่ได้มาตอนอยู่ด้วยกันเป็นสิบปี
นะเก็บเอาไว้เนี่ยไหนจะโฉนดถี่ดินทะเบียนบ้านทะเบียนรถ

แล้วรถต้องใช้ประกอบอาชีพ

ไม่มีรถไปทำมาหากินแล้วก็น้อยใจด้วยนะคะ
ที่ถูกครอบครัวของภรรยารังแก่แบบนี้
ต้องอาศัยรถเพื่อนบ้านให้ไปส่ง

หาเงินมาเลี้ยงดูตัวเอง
เลยอยากจะให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อยค่ะ สื่อมวลชนหรือว่าขอความเป็นธรรมที่ว่าอยากจะให้เขาเอาของทั้งหมดนี่มาคืนให้ ก็ไม่ได้อะไรเสียเลยได้รถคันหนึ่ง
พร้อมทะเบียนอะไรอย่างนี้ครับ อ่า ไอ้อย่างบ้านนี่มันก็ เขาจะให้หรือไม่ให้ก็อันนี้ก็แล้วแต่เขา เอาไว้ทำมาหากินเนาะ เพื่อนบ้านก็คอยช่วยนะคะแล้วบอกสงสารคุณลุงมากพิการแล้วทำไมถูกกลั่นแกล้งก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วย
รถที่คุณลุงเคยใช้เนี่ยค่ะญาติฝั่งภรรยาเอาไปจริงเพื่อนบ้านบอกนะคะ
ซึ่งเป็นรถที่ทั้งคู่เขาทำมาหากินจนได้รถมาใช้ด้วยกันทำไมต้องเอาของลุงแกไป
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทางครอบครัวภรรยาของคุณลุงค่ะ
ก็ไปเจอกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอคลองขลุงนะคะ
หลัดอาวุโสผู้ใหญ่บ้านก็มาตรวจสอบเรื่องนี้
ทีมข่าวได้รับการยืนยันจากทางครอบครัวของภรรยาคุณลุงใส่ว่า
ไม่ได้ฮุบสมบัติเพียงแต่ว่ามันอยู่ในกระบวนการทางชั้นศาล
ในการร้องขอเป็นผู้จัดการมรดก
ก็เลยอยากฝากถามลุงใส่ว่าทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ตกลงกันแล้วไง
เดี๋ยวคืนรถให้หลังจัดการตามขั้นตอนของกฎหมายเสร็จ
เรื่องนี้ครอบครัวฝั่งภรรยาบอกว่าเลยกลายเป็นว่าถูกประนาม
รังแก่คนตาบอดซึ่งจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
คือยื่นฟ้องเป็นผู้จัดการมรดกอยู่
เพราะว่ายายขนไปรับเด็กคนนึงมาเลี้ยง
อันนี้อันนี้ให้ข้อมูลเยอะไม่ได้เพราะว่ามันยังอยู่ในขบวนการอยู่นะคะ
นั่นแหละค่ะคือเราเองก็ก็พูดกับตาสายไปแล้วว่า
คือเราจะให้นะรถคันนี้เราให้อยู่แล้ว
แต่ขอให้มันผ่านผ่านเรื่องนี้ไปก่อนได้ไหมผ่านกระบวนการไปก่อนได้ไหม
เพราะว่ามันก็แค่อีกสี่สิบห้าวันซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วสามสิบวัน
ไม่เข้าใจว่าตอนนี้ตาสายต้องการอะไรต้องการอะไรทำไมถึงมาโจมตีที่บ้านอย่างนี้ อืมฝั่งลุงสายบอกแกก็ลำบากไงคะคือ ระหว่างรอรถที่จะได้กลับคืนมาแกก็ต้องอาศัยรถเพื่อนบ้านเอาไปขอทานหาเงินเลี้ยงตัวเอง ครับญาติภรรยาบอกให้รออีกแป๊บ